ไปดูเหตุนี้หน่อยนะคะที่อายุทยาค่ะ
ผู้ชายคนนึงบอกว่ารักลูกมากรักเมียมาก

เขาก็เลยจับลูกกับเมียขังไว้ในบ้าน

แล้วขู่ว่าใครเข้ามาจะแทงให้หมดทุกคน
แล้วลูกสาวที่ถูกขังอยู่ในบ้านคือต้องแชทไปบอกพี่สาว

พ่อขู่มีดหยิบมีดมาขู่จะทำร้ายแม่แล้วขังสองแม่ลูกไว้ในบ้าน
เบื้องต้นบอกว่าพ่อเสพยาบ้ามาหกสิบเมตรค่ะ
ผมรับประกันว่ามันไม่มีอะไรทั้งนั้น
ผมเป็นผู้ควบคุมทุกคนฟังคำสั่ง
ผมหมด มันมันไม่ใช่หรอกเราเราต้องห่วง
นะต้องต้องรักลูกรักเมียเยอะ

เราหมด ผมไม่ห่วงลูกห่วงเมียผมผมต้องการแค่นั้นแหละครับผม อืมก็นั่นแหละแล้วเราจะไปนั่น

ได้สั่งกำลังกลับ ถ้าอย่างนี้สารวัตรก็ไม่
เห็นไม่รู้อะไรเลย ปลอดภัยครับปลอดภัยทุกคนนะครับมีใครไม่ปลอดภัย
ผมให้พี่กระทืบหน้าผมเลย หลังจากที่จับผมแล้วนะ ผมรับรองว่า
ปลอดภัยผมผมขอแค่ครอบครัวผม

จะไปทำไมเล่า โอ้ไปเออ

นี่คือบรรยากาศการ

กลางดึกวันที่สองมกรา
คมอะค่ะมาจนถึงเช้าวัน

ปีเนี่ยเปิดประตูหน้าต่างบ้านพัก
พูดคุยกันบอกเออขอดูหน่อยคนในบ้าน
ลอดภัยไหมเพราะว่าใน

ตะโกนขู่ด้วยว่าใครเข้ามาจะแทง
ให้หมดเลย ตอนคุยเนี่ย

โวยวายแล้วอะแต่ก็ไม่ยอม

ยาบ้าจริงเขาก็อยากจะหายแต่ก็ไม่
ปล่อยเมียไม่ปล่อยลูกออกมา

ตำรวจเขาก็เฝ้าอยู่รอบนอกแบบไม่ให้เห็นตัวนะคะ
เป็นกำนันนะมาเกลี้ยกล่อมอีกรอบเขาถึงยอมเดินออกมาเนี่ย

ระหว่างจังหวะเกลี้ยกล่อมลูกสาววัยสิบหกปีที่ไม่ถูกขังอยู่ในบ้านนะคะ
ร้องไห้อยู่กับตำรวจเป็นห่วงแม่เป็นห่วงน้องตลอดเลย
บอกว่าพ่อเนี่ยคนนี้บอกพ่อเสพยาบ้าทำร้ายแม่ตลอด
กับน้องหนีไปอยู่ห้องเช่าแค่สี่วัน
ญาติพ่อโทรไปบอกกลับมาดูพ่อหน่อยพ่อหกล้ม
พอเข้ามาบ้านเท่านั้นแหละพ่อล็อกบ้านเลย
จับน้องสาววัยสิบสามปีจับแม่ขังเอาไว้
จนน้องต้องแชทมาขอความช่วยเหลือ
บอกว่าพ่อใช้มีดขู่จะทำร้ายแม่
เธอเลยแจ้งตำรวจเพราะน้องบอกว่าพ่อเสพยาบ้าไปหกสิบเมตร
หกสิบเมตรนี่ร่างกายรับไหวจริงเหรอคะ
ทีนี้ช่วงเกลี้ยกล่อมนะภรรยาของนายชาลีอะค่ะ

พ่อมีมีดคัตเตอร์หรือซ่อมสักอย่างนี่แหละ
แล้วพ่อพูดเลยบอกว่าถ้าได้ยินเสียงอะไร

มันบอกถ้าได้ยินเสียงอะไรจะแทงแม่เลย

ตอนนี้มันมีดเนี่ยเขาปาดจ่ออยู่ที่ใครอยู่หรือเปล่าหรือว่า
ตรงนี้นะเนี่ย มันยังไม่ทำลูก
นี่ลูกสาวแท้ยังพูดคำนี้ออกมา
ไม่ต้องไปสงสารไม่ต้องอะไร
เขาบอกเขาเห็นพ่อทำร้ายแม่ตลอดเวลาค่ะ
เราส่งคุณบอมอภิวัตรลงพื้นที่นะคะไปติดตามความคืบหน้าค่ะ
ไปเจอกับกำนันสุเทพเป็นกำนันตำบลปากจันทร์
เป็นคนที่เข้าไปช่วยเกลี้ยกล่อมจนเขาออกมานี่แหละ
จริงก็มีทั้งกำนันแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ก็ไปบ้านนายชาลีตั้งใจจะพาตัวไปบำบัด
ก็เจอนายชาลีอยู่บ้านแต่อยู่คนเดียวนะ
เพราะภรรยากับลูกไม่อยู่แล้วค่ะไปอยู่บ้านญาติชั่วคราว
นายชาลีก็บอกว่าเขารักลูกรักเมียมาก
ไม่อยากให้ลูกเมียจากบ้านออกไปอีกอยากให้อยู่ด้วยกัน
ที่เหตุการณ์เกิดขึ้นคือคุยกันแล้วไม่เข้าใจ
ก็เลยมีปากเสียงกันเขาเลยปิดบ้านขังภรรยาไว้
ยืนยันว่าไม่ได้มีมีดมีแค่ซ่อม
ที่ทำลงไปไม่ได้ขาดสติไม่ได้ขู่เอาชีวิตใคร
ไม่ได้เสพยามาสองสามวันแล้วที่เสพน่ะเมื่อห้าหกวันก่อนนู้น
ส่วนที่บอกกับญาติว่าเสพไปหกสิบเมตรเนี่ยไม่จริง
เรียกร้องความสนใจเฉยเฉยแต่ทีเนี้ยเรื่องราวมันบานปลาย
เพราะว่าลูกสาววัยสิบหกปีโทรไปแจ้งความไปแจ้งตำรวจ
มันก็เลยใหญ่โตขอโทษ เขาเองก็กลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
เขาก็เลยไม่กล้าปล่อยทุกคนออกมาเสียใจมาก
อยากขอโทษที่ทำให้ชุมชนเสื่อมเสียอยากรักษาตัวเองให้หาย
เพราะอยากอยู่กับลูกเมียที่รักมาก
พอตำรวจเข้ามาเยอะๆ ผมก็เลยทำอะไรไม่ถูกครับบนบ้านไม่มีมีดไม่มีอะไรเลยครับ ครับ ที่พิมพ์ไปบอกลูกสาวเราบอกว่าถ้าขึ้นมาเดี๋ยวเข้ามานี่ จะ มีคนกลายเป็นศพอันนี้คือ ที่ขู่ เขาอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ผมไม่ได้พิมพ์ครับผมไม่ได้ใช้โทรศัพท์
คือน้องคือคนลูกคนที่สองแล้วมั้งครับ

ประมาณสี่ห้าเดือนก่อนแต่ว่าทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันทั้งเพื่อนบ้านและกำนัน
ว่าชาลีเป็นคนดีแล้วรักลูกมากจริงไม่เคยทำร้ายลูกเลย
แต่ทำร้ายเมียมีบ้าง ตอนเกิดเหตุชาลีก็ไม่ได้คลุมคลั่ง
คิดว่าทำไปอาจจะเป็นเพราะว่าน้อยใจ
คือสองวันก่อนเดินตกทุ่งนาจนบาดเจ็บ
โทรไปหาลูกถูกลูกต่อว่ากลับมาก็เลยอาจจะเหมือนแบบเสียใจน้อยใจ
แถมเมียกับลูกอีกคนนึงก็ย้ายออกไปอยู่ห้องเช่าอีก ครับ
ก็เลยเหมือนแบบ ก่อเหตุจากความเครียดจากน้อยใจหรือยังไง
แต่เอาเป็นว่ากำนันบอกไว้อย่างนี้นะคะว่าอยากแก้ปัญหาเรื่องประเด็นยาเสพติด
อยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยกันด้วยเริ่มจากชุมชนก่อนก็ได้
เพราะต้นทางมันก็มาจากเรื่องยาเสพติดนี่แหละ
มันเลยเกิดเป็นเหตุการณ์นี้ คือ คือทางคุณชาลีเนี่ยต้องได้รับการบำบัด
ผมเคยคุยกับทางคุณหมอจากทางกรมสุขภาพจิต อย่างเมื่อกี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้เสพยามา ห้าหก วัน ค่ะ
ไม่ได้หมายความว่าคนที่ติดยาแล้วก็เสพยาเสพติดมาเป็นเวลานานแล้วพอไม่เสพไปห้าหกวันแล้วจะไม่เกิดอาการนะ
นั่นมันเกิดอาการได้คือเกิดอาการจากการที่ไม่ได้เสพนั่นแหละ
คือไม่ใช่ว่าคุณเสพแล้วคุณถึงจะคลั่งแล้วหลอน

พอไม่ได้เสพบางทีมันเป็นเรื่องของการขาดยาการอาการอะไรต่าง

เพราะฉะนั้นอย่าไปคิดว่าเฮ้ยเราไม่ได้เสพมาสองวันไม่ได้เสพมาสามวันไม่ได้เสพมาห้าวันแล้วไม่ได้ก่อเหตุหรอก
ไม่ใช่บางทีมันคลั่งโดยไม่รู้ตัวมันเกิดอาการหลอนโดยไม่รู้ตัวก็มีนะฮะ